ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะคุณผู้ชมคะโอ้ยขับรถมันต้องระวังนะ
ขับช้าเนี่ยก็โดนแทงได้ค่ะ อืมรถคันนึงอะบอกไม่พอใจ อืม ค่ะ
ขับช้าเหลือเกินปาดหน้าเสร็จคุยกันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ก็แทงกันเลยค่ะแล้วเนี่ยพี่ผู้ชายคนนี้น่ะ
ที่โดนแทงขาสภาพแบบนี้เอาจริงคุณผู้ชมอันนี้คือเราต้องย้อมสีภาพ
ใช่เพราะว่ามันหวาดเสียวเกินไปค่ะ ใช่คือเลือดไหลอาบขาเลยอะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวที่ริมถนนในพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
เจ้าที่ตำรวจกู้ภัยก็ไปตรวจสอบแหละก็ไปให้การช่วยเหลือนายอานนท์ฟักช้างอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าตัวเนี่ยถูกมีดแทงเข้าที่ขาอย่างที่เห็นเลือดเนี่ยไหลทะลักออกมาเลยนะคะ
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลก่อนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทางด้านของนายอานนท์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาขับรถพ่วงไปส่งของมา
แล้วกำลังจะกลับบริษัทอยู่ที่อำเภอศรีราชามาถึงตรงบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงค่ะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีรถบรรทุกหกล้อในรถเนี่ยมีชายวัยรุ่นอยู่สองคน
ท่าทางคงไม่พอใจแหละที่เขาขับรถช้าแล้วเนี่ยรถที่มีวัยรุ่นขับมาเนี่ย
ก็คือเหมือนพยายามจะขึ้นมาแซงแซงขวาแล้วปาดหน้ามาเฉียวกระจกรถเขา
จากนั้นเขาก็รู้สึกขึ้นเหมือนกันแหละ ไม่พอใจ ค่ะ อืม
ขับตามไปหน่อยไปถามว่านี่ขับปาดหน้าทำไมนี่แหละคำแบบนี้แหละ
พอตามไปมันก็มีเรื่องแน่นอน แล้วก็มีการจอดรถข้างทางมาคุยกัน ค่ะ
แต่เขาบอกว่าคิดว่าจะคุยแต่ไม่ทันได้คุยหรอกอ่า
คนขับรถบรรทุกหกล้อเดินมาเลยค่ะเปิดประตูแล้วชักมีดแทงที่ขาทันที
แล้วก็หลบหนีไปตัวเขาบอกตอนนั้นนาทีนั้นรีบหยิบมือถือนะคะ
นี่แหละค่ะเอามาถ่ายรถแล้วก็ทะเบียนไว้ก็ถ่ายเห็นด้วยนะเนี่ย
ถ่ายรถแล้วก็ทะเบียนไว้ รถคันก่อเหตุเป็นรถบรรทุกหกล้อตู้ทึบค่ะ
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งป้ายทะเบียนตามนี้นะคะคุณผู้ชม
เขาพยายามขับรถมาเรื่อยๆเพราะเลือดเนี่ยมันไหลออกที่ขาเยอะมาก

สุดท้ายเนี่ยก็มีการแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยค่ะ
ขวา หักเข้ามาเลย คือหักเข้ามาหาพี่แล้ว
ไงต่อ อ่าโดนกระจก กระจกผม ขับตามมันมาว่ามาตบผมทำไม ผมอยากจะถามมันอย่างเงี้ย พอผมจอดปุ๊บมันก็ขับมาปาดเลย ครับ ครับ ครับอ๋อ
ปาด ปาดแล้วมันลงมามันก็เอามีดมาแทงเลย ใช้มีดแทงเลย แทงขานะ
อ่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้นะจะติดตามตัวเนี่ย
คนที่ขับรถเนี่ยที่มาทำร้ายเขาเนี่ยคนก่อเหตุนะคะ
มาดำเนินคดีแน่นอนก็ต้องไปดูตามภาพกล้องวงจรปิดนะตรงนั้นน่ะ
มันมีหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือดีที่ตัวผู้บาดเจ็บอะ
เขาไหวพริบทันตอนเจ็บแล้วแต่หยิบมือถือมาถ่ายทะเบียนรถเอาไว้ อืม อ๋อ ค่ะ